ลายมือที่เขาจดไว้ว่าบ้านหลังไหนนะ

เขามีพฤติกรรมอย่างไรบ้านออกนอกบ้านกี่โมง
จะเข้ามากี่โมงบ้านนี้มีแค่คนแก่
และมีบ้านของอดีตพบตรที่เขาเตรียมจะปล้นตามโพยด้วยนะ
โอ้โหเขียนรายละเอียดเยอะจนเหมือนกับประหนึ่งเคยอยู่ในบ้านนั้นน่ะ
รู้รายละเอียดเชิงลึกหมดเลยนะคุณผู้ชมฮะ
นี่ตำรวจพอจับกลุ่มตัวได้แล้วเห็นโพยต่างเหล่านี้ก็ตกใจเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาอ่านข้อความในโพยให้ฟัง
แต่ว่าตำรวจสพบางแก้วนะคุณก็โชว์ฝีมือนะ
จับกลุ่มนายบัวหลวงวังคีรีอายุ สี่สิบแปด ปี
พร้อมของกลางที่โจรกรรมมากว่า หกสิบ รายการคุณ

มีทั้งทองแท่งน้ำหนัก สี่สิบ บาท

นาฬิการูเรียงกันเป็นตับเลย

สร้อยคอก็มีเพชรก็มีธนบัตรเก่า
ก็มีอื่นอีกมากมายมูลค่ากว่าสิบล้าน

จังหวัดสมุทรปราการกระทำผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
นี่คุณทองแท่งไปเอาจากบ้านคนรวยเขามาหมดเลย
ที่น่าตกใจคือที่ตำรวจพบคือ

เป็นข้อมูลเกี่ยวกับบ้านที่เตรียมจะไปก่อเหตุคุณ
มีทั้งข้อความและแผนที่นับเป็นสิบสิบใบ
บอกรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นหลังนี้
ว่ามีใครอยู่กี่คนอะไรยังไงบ้าง
คุณผู้ชมดูโพยหลังหนึ่งนะ
บอกเป็นบ้านของสรรสรุตานนท์
พลตำรวจเอกสรรเป็นอดีตพบตร.
โพยเขียนว่าอะไรอ่านให้ฟังเลย
บอกว่าบ้านสรรสรุตานนท์
หน้าบ้านเขียนแค่นามสกุลว่าสรุตานนท์

ตั้งอยู่ในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบสี่อยู่ประมาณกลางซอย
เข้าไปจากปากซอยประมาณ หนึ่งถึงสอง โล

แล้วรายละเอียดนะบอกด้วยบอกว่ามีผู้หญิงวัยกลางคน
ที่อยู่บ้านข้างเนี่ยคอยไปทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้ง

ส่วนกลางคืนไม่มีคนอยู่ไม่มีคนนอนเฝ้าบ้าน
เอาไว้เก็บทรัพย์สินเงินดำของสรร มีตู้เซฟอยู่บนชั้นสอง โอ้โห
มีทรัพย์สินอยู่ในมีทรัพย์สินแล้วตัวบ้านเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่
ครับ คุณเขาต้องเคยเข้าไปในบ้านนี้ใช่ไหมเขาถึงรู้อะ
เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดว่าเคยเข้าไปในบ้านนี้หรือไม่เคย
หรือว่าคอยไปสังเกตการณ์อะไรยังไงเดี๋ยวมาเฉลยให้คุณทราบ
ว่าโจรร้ายคนนี้เขารู้รายละเอียดทั้งหมดได้ยังไง
โพยเขียนแบบนี้บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านชอบไปทำบุญวันพระ
ดังนั้นวันพระจึงไม่มีคนอยู่ บางโพยเขียนบอกว่าคนแก่อยู่คนเดียว โอ้โห
เป็นอาจารย์จุฬาตอนเช้าหกโมงเช้าจะมีลูกสาวมารับไปส่งมหาวิทยาลัย
หกโมงเย็นลูกสาวก็จะมาส่งเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
มีรอปภอยู่ตรงประตูบ้านเป็นประจำไม่เข้าไปยุ่งข้างในบ้าน
ตอนเวลากลางวันจะไม่มีคนอยู่ในบ้านดังนั้นช่วงเวลากลางวันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลย
ในการก่อเหตุเนาะ ใช่เนี่ยแล้วก็เขียนบอกว่าบ้านตั้งอยู่แถวถนนสุขุมวิท
ซอยร่วมฤดีอะไรแบบนี้นะคุณนี่เป็นโพยอีกโพยหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
พันธ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลมาสอบผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
คุณผู้ชมอยากรู้จังหวะที่ผู้ต้องหาเขาให้รายละเอียดไหม
ว่าเขาเขียนโพยแบบนี้โดยเอาข้อมูลมาจากไหนฟังเสียงตอนสอบหน่อยนะฮะ อยากรู้ ที่ในมือเราเนี่ยมีแผนที่ด้วย บ้าน
เจดสองพี่น้องเป็นหญิงชราสองคนไม่มีสามี สามีไม่มี สามีเสียแล้วชอบทำบุญทุกวันพระไปวัดไม่มีลูกหลานพักอยู่ด้วยมีแต่คนใช้ประจำบ้าน เออ อันนี้คือจะเข้าเข้าไปดู ให้แผนที่ไปด้วยจะเข้าไปดูบ้านจะมาล้างบ้าน แก่จด เพื่อน จดให้มาแล้วผมก็
แบบนี้แต่ยังไม่ทำยังไม่ทำ เป็นเป้าหมายนะผมนี่บ้านอดีตผบตรมึงก็จะเอาด้วยเหรอเฮ้ย ไม่ทำครับ

ตายเลยนะนี่บ้านท่านผบตรนะ เออจะเอาด้วยเหรอ? ผมก็รู้ครับ
โอ้โหเนี่ยรองผู้การจังหวัดถามว่านี่บ้านอดีตผบตรจะเอาด้วยเหรอ

ทีนี้ครับถามว่าไอ้โพยเนี่ยหรือว่าไอ้บันทึกข้อมูลทั้งหมดเนี่ย
ได้มาจากไหน เขาบอกแบบนี้คุณ ใช่
เขาบอกไอ้โพยที่เขียนด้วยลายมือเป็นข้อความเกี่ยวกับบ้านที่จะไปก่อเหตุเนี่ย
มันได้มาจากนี่คุณหลังจากที่เขาเคยติดคุกติดตารางมาเหมือนกันนะ

ก็ไปอยู่กับเพื่อนในคุกคนที่ติดคุกด้วยกันแหละ
ในคุกแต่ละคนเคยเข้าไปลักทรัพย์ตามบ้านหลังดังกล่าวมาแล้ว
คือได้วิชามาอย่างนี้เหรอจากในคุกอะ
วิชาได้ข้อมูลมาจากเพื่อนในคุกที่เคยไปปล้นบ้านหลังต่างมาแล้ว
ก็จะมีข้อมูลเช่นบ้านอาจารย์จุฬา

ตอนเข้าไปอยู่ในคุกเขาก็เลยศึกษาเรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้ คือจริงๆในคุกเนี่ยเขาก็มีวิชาประกอบอาชีพอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับการออกจากคุกมาแล้วมาใช้ในการประกอบอาชีพนะที่ เป็น สุจริตอะ ไม่ไม่ เขา เนี่ย มุ่งมั่นศึกษาข้อมูลบันทึกข้อมูลลอกมาจากเพื่อนที่อยู่ในคุกในเรือนจำ
แล้วหวังว่าตอนออกมาจะไปก่อเหตุลักษัพตามบ้านเรือนเหล่านี้แหละ

เพราะว่าพอเพื่อนบอกเสร็จแล้วปุ๊บเอาข้อมูลมาถึงข้างนอก
สองคือข้อมูลเขาอัปเดตหรือเปล่านะ
ว่ามันเคยแบบมีคนออกมาแบบนี้บ้านเขามีคนอยู่แบบนี้
โอ้โหขโมยตามโพยเลยนะ

ในเรือนจำนะ ในเรือนจำ แล้วเพื่อนบอกไหมว่าเอาข้อมูลนี้มาจากไหน ได้ขนาดนี้ ใช่ครับ ก็บางคนเขาก็เคยทำงานที่นั่นมา โอ้โหเนี่ยก็ล่าสุดนะฮะนายบัวหลวงผู้ต้องหารับสาภาพว่า
ช่วงกลางคืนวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประการ
ได้ทรัพย์สินจำนวนมากรวมถึงที่ยึดมาได้ตรงนี้แหละครับ
หลังการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามขยายผล
แล้วก็ติดตามเจ้าของทรัพย์สินมาตรวจสอบทรัพย์สิน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนายบัวหลวงต่อไป
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจจะนำตัวนายบัวหลวงผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพคุณโพยต่าง
ที่เขียนที่จดไว้จำมาจากเพื่อนที่เคยไปก่อเหตุเนี่ย

รู้หมดเลยพฤติกรรมเจ้าของบ้านเขาเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็กลัวจังเลยว่าถ้าเกิดว่าไปเข้าคุกรอบนี้